คุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะอันนี้ก็โหดไม่แพ้กันเลยนะคะ
เจ้าของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะถูกบุกฆ่าถึงบ้านเหมือนกัน
คนนี้เนี่ยถูกบุกเข้าไปแล้วก็จับหน้าเนี่ยกดบ่อน้ำในบ้าน
จนเสียชีวิตเลยนะคะแล้วก็มีการชิงเงินสดกว่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่องหลบหนีไปด้วย
เพราะมันไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นอะไรเลย
แล้วก็ที่น่าเศร้าใจคือคนที่พบศพก็คือภรรยาค่ะ
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้นะคะภรรยาตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ

ซึ่งวันนี้ญาติญาติเนี่ยไปรับศพของผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ผู้ตายคือนายพักควัฒน์อินทชิตอายุห้าสิบเก้าปี
ก็นำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง
ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
มีชาวบ้านกับญาติญาติมาช่วยกันเตรียมงานศพ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนางเรไรบรือสันเทียวัยห้าสิบหกปีภรรยาผู้ตายค่ะ
ทำใจไม่ได้เลยหมดเรี่ยวหมดแรง
แล้วก็เหนื่อยล้าเพราะว่านอนไม่หลับเลยทั้งคืนนะคะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์
เพราะว่าเธอนี่แหละคือคนที่เข้าไปพบศพของสามี
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในอ่างน้ำปูนทรงสี่เหลี่ยม
ซึ่งมีน้ำอยู่เต็มอ่างในบ้าน
บ้านเธอเนี่ยเป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
ตั้งอยู่กลางป่าละเมาะห่างจากบ้านข้างเคียงประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรได้
แล้วก็ห่างจากถนนสายบ้านท่าไม้รวกเขากระปุกประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูนะคะสำหรับร่างของนายพระควัฒน์
เขามีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็ใต้ตาซ้ายอย่างละหนึ่งแผล
ที่แผ่นหลังอีกสองแผลฟันหักหนึ่งซี่
ซึ่งแพทย์ชนสูตรแล้วบอกว่าแผลที่เจอทั้งหมดเนี้ย
ไม่ว่าจะที่หัวที่ใต้ตาที่แผ่นหลังหรือว่าฟันหักเนี่ย
ไม่สามารถทำให้นายพระควัตเสียชีวิตได้ สาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากการจมน้ำค่ะ ครับ
ตรวจสอบรอบบ้านก็พบว่ามีรอยเลือดที่ประตูข้างบ้านแล้วก็มีรอยคราบเลือด
ลักษณะเหมือนถูกลากจากหน้าบ้านไปจนถึงห้องน้ำ ส่วนทรัพย์สินในกระเป๋าสตางค์นะคะ
มีเงินสดกว่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็มือถือหนึ่งเครื่องศูนย์หายไป
นางเรไรเล่าบอกว่าสามีเนี่ยเป็นช่างเปิดอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ที่บ้านท่าไม้รวกเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเธอกับสามีเนี่ยจะแยกกันนอนเธอจะนอนที่ห้องเช่าซึ่งเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ
ส่วนสามีจะเข้ามานอนที่บ้านกลางป่าละเมาะก็เป็นห่วงบ้านนะคะ
ห่วงแมวกับไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ก็จะกลับมานอนบ้านนี้ดูแลสัตว์เลี้ยง
แล้วตื่นเช้าก็รีบออกไปเปิดอู่ซ่อมรถที่ภรรยานอนอยู่ครับ
วันเกิดเหตุค่ะเธอบอกว่าเก้าโมงครึ่งแล้วอะ
สามียังไม่มาเปิดอู่เลยเธอบอกมันผิดสังเกตก็เลยชวนเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตาม
พอไปถึงก็เห็นประตูบ้านถูกล็อกจากด้านนอกทั้งหมด
แต่เธอเห็นรองเท้าแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รวมถึงรถยนต์ของสามีจอดอยู่
เธอก็เลยงัดประตูเลยค่ะเดินเข้าไปเห็นไฟห้องน้ำเปิดอยู่
รีบเดินเข้าไปตอนแรกตั้งใจจะแค่ว่าเอ๊ะสามีทำไมเลินเล่อเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้
ครับจะเดินไปปิดไฟเฉยเฉยปรากฏมาเจอภาพนี้ค่ะ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่คาอ่างปูนที่ใส่น้ำ
ผิดสังเกตเพราะธรรมดาเจ็ดโมงเช้าเขาต้องเปิดร้านแล้ว
แล้วเพื่อนบ้านเราขายแกงอยู่เป็นลูกน้องเขา
เราไปขายแกงแล้วเขาบอกว่าตาชั่งยังไม่มาเปิดบ้านเลย
ช่างไปไหนนะก็ให้เพื่อนขี่รถมอไซค์มา
เราก็ขี่รถมอไซค์ไม่เป็นมาดูสงสัยใครไหม
เพราะเขาเข้ามานอนคนเดียวเราก็ไม่รู้
ว่าสงสัยใครแต่ที่รู้ที่เขามาหาข้างในก็ชื่อ
แต่ใจคนเดียวเลยนะเข้ามาหาเขาว่า เป็นเพื่อนกันไม่ได้
เขาเป็นเพื่อนกันเพิ่งคบกันอะ เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานเรื่องราวไว้แบบนี้นะคะว่า
คนร้ายเนี่ยเข้ามาที่บ้านหลังนี้แล้วคงจะเข้ามาทำร้ายร่างกายผู้ตายด้วยการชกเข้าไปที่ใบหน้าจนเขาฟันหักหนึ่งซี่
แล้วผู้ตายน่าจะหมดสติก็เลยลากผู้ตายเข้าไปกดหัวในอ่างน้ำในห้องน้ำอะค่ะ
เพื่อเป็นการอำพรางสาเหตุการตายจากนั้นก็ค่อยหลบหนีออกมาจากบ้าน
แล้วก็ล็อกกุญแจนอกบ้านประหนึ่งว่าไม่มีคนอยู่บ้านนะคะ
สันนิษฐานดูก็คือ เราพบฟันร่วงหนึ่งซี่ตรงประตูนะครับ
แล้วก็มีหยดเลือด แล้วก็มีรอยลาก ตอนนี้เราต้องการเพียงแต่พิสูจน์ทราบว่า
ตายก่อนที่จะถูกแช่ในอ่างน้ำหรือว่าไปตายในอ่างน้ำ
ก็ต้องรอผลพิสูจน์ของแพทย์อีกครั้งหนึ่งแต่พยานที่ใกล้ที่เกิดเหตุก็มีพวกเลี้ยงวัว
พวกคนระแวกนั้นนะครับ คนภายนอกเนี่ยเข้าไม่ถูกหรอก
เข้าเข้าไปก็เป็นป่าหมด คุณคารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะบ้านก็ยังคงปิดเงียบค่ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวก่ออิดแบบเนี้ยค่ะรอบตัวบ้านก็เป็นสวนสลับป่า
ซึ่งบ้านแต่ละหลังก็อยู่ห่างกันพอสมควรนะคะ ทางเข้าบ้านก็เป็นถนนลูกรัง ครับ
สำรวจดูภายในบ้านก็จะเห็นว่ามีการจัดแบ่งเป็นสัตว์เป็นส่วนซึ่งส่วนที่พบศพผู้ตายเนี่ย
เป็นอ่างปูนที่เกาะขึ้นมาความสูงประมาณสักหัวเข่าได้ค่ะ อันนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นเข้ามา
แล้วก็เนี่ยค่ะเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เจออ่างปูนที่มันเกาะขึ้นมาประมาณสักความสูงเท่าเข่าอะนะคะ
แล้วก็ถัดไปถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็น ราวตักเสื้อผ้าซึ่งก็ตรงนั้นเนี่ยมีคราบเลือดอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็ตรงที่ประตูข้างบ้านด้วย คุณคารินไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เป็นอู่ของผู้ตายค่ะ
ที่อยู่จากห่างจากบ้านพักประมาณสองกิโลเมตรด้วยไปเจอกับนางสาวอลิสาพรหมสิทธิ์
ลูกติดของภรรยาผู้ตาย ก็เป็นลูกเลี้ยงอะนะคะก็บอกว่าปกติไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อนะคะ
จะแวะมาเยี่ยมช่วงนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อเคยบ่นให้เธอฟังบอกว่า
มีคนแอบมาขโมยใช้น้ำในบ้าน พ่อยังเคยเล่าให้เธอฟังเลยว่าเดี๋ยวถ้าเจอตัวนะ
จะต่อว่าซะให้เข็ดเลยแต่เธอก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวยงกับการที่พ่อเธอถูกฆ่าหรือเปล่า
ซึ่งนิสัยของพ่อเนี่ยเป็นคนพูดจาเสียงดังเป็นคนลักษณะเหมือนขวานผ่าซากอะค่ะพูดตรงๆพูดจาโผงผาง
แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอบอกพ่อไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกับใครไม่เคยเห็นพ่อทะเลาะกับใคร
ส่วนทางเข้าบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนิดนึงก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีวัยรุ่นเข้ามาใช้เป็นพื้นที่ลับตาคนในการเสพยาเสพติดหรือเปล่า
เขาเป็นคนเสียงดังแต่ไม่มีอะไร เป็นเหมือนแบบพูดจาอาจจะขวานผ่าซาก แต่คือไม่ได้เคยมีปัญหาอะไร เวลาเรามาเราเจอคุณพ่อครั้งล่าสุดนี่คือกี่เดือนแล้วครับ ใช่ ใช่ค่ะใช่ หนูมาทุกเดือนเลยค่ะ ทุกเดือนก็คือช่วงโควิดก็คือยังไปไปมามา อ๋ออยู่นี่เลย ช่วงโควิดอยู่นี่เลย กลับไม่ได้กลับลาดลีไม่ได้ ช่วงนั้นเห็นว่าแบบว่าเขามีปัญหาทะเลาะอะไรกับใครไหมครับ ไม่มีนะแล้วสองข้างทางที่มันเป็นในป่าส่วนมาก

เขาจะเก็บเงินมากลับตัวมากกว่าหนูได้ยินเขาบ่นว่าเขาพูดกันที่บ้านกูแล้วไม่จ่ายเขาพูดเองนะ
นี่ตัวคนเสียชีวิตนะนั่นแหละเนี่ยค่ะแล้วก็
พอตอนเช้าก็เสียชีวิตเลย

เขาก็ดีก็คุยสนุกสนานหาแต่
เป็นคนเสียงดังเนี่ยคุยดี เสียงดังประเภทเหมือนเป็นคนขวานผ่าซาก เออเป็นคุยแบบ
ไม่น่าจะมีก็นั่งคุยกันก็ปกติเขาก็ซ่อมรถอยู่นี่ตอนเช้าเขาก็ มาทำงานตอนเย็นเขากลับไปนอนบ้าน
ทางคดีนะคะตอนนี้ตำรวจเนี่ยสอบปากคำพยานไป สามสี่ ปากแล้วก็ยังไม่มีใครให้การมีพิรุธ
ตำรวจก็เชื่อนะคะว่าคนร้ายไม่น่าจะตั้งใจมาฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปค่ะเพราะว่ามันมีทรัพย์สินที่หายไปจริงก็คือเงินสดกับโทรศัพท์มือถือ
ส่วนอีกประเด็นนึงเนี่ยตำรวจตั้งว่าอาจจะเป็นการฆ่าหลังแขนหรือเปล่าที่ผู้ตายเคยไปพูดด่าทอในเรื่องต่าง
อาจจะเป็นความแค้นสะสมก็เลยกลับมาเกาะเหตุแบบนี้
เมืองต้นเรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเพิ่มอีกคนนึงแล้วนะคะ
ไปหาที่บ้านพักแล้วยังไม่เจอตัวก็ต้องรอเรียกมาตรวจสอบก่อน
แล้วก็จะนำผลการสอบปากคำไปประกอบกับผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์มาสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงของคดีนี้ต่อไปค่ะ

ล่าสุดนะคะตำรวจสพท่าไม้รวกบอกว่าจับตัวมือฆ่านายพระควัฒน์ได้แล้วด้วยนะคะ
ปรากฏว่าเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างค่ะชื่อว่านายใจเพิ่งจะรู้จักกับผู้ตายได้ไม่นาน
แล้วก็ชอบเข้ามาที่บ้านหลังเกิดเหตุเป็นประจำก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ลูกสาวเล่าหรือเปล่าว่าพ่อมาบ่นว่ามีคนชอบเข้ามาใช้น้ำในบ้าน